นี้ก่อนออกจากบ้านสิ่งที่ต้องติดตัวเลยคือร่มนะคุณผู้ชม
เพราะว่าฝนพอสมควรเลยอีกเรื่องหนึ่งใครอยากอายุยืน
กลัวไหมมะเร็งอะกลัวหรือเปล่าถ้ากลัวมีวิธีป้องกันความเสี่ยงได้
ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เรื่องแรกที่ต้องรู้ครับใกล้ตัวเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าหมอธีระวรธนรัฐจากคณะแพทย์จุฬาครับ
โดยมีผลวิจัยของมหาวิทยาลัยโมนาชประเทศออสเตรเลียยืนยันว่า
จะมีความเสี่ยงติดโควิดเพิ่มขึ้นถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์แน่
ซึ่งการอยู่ในพื้นที่หรือสถานที่ระบายอากาศไม่ดีอากาศนิ่ง
มีโอกาสสูงที่เชื้อโรคจะแขวนลอยอยู่ในอากาศได้นานครับ
คนที่อยู่ในพื้นที่ก็จะมีโอกาสติดเชื้อมากขึ้น
สอดคล้องกับปัจจุบันที่พบการติดเชื้อโควิดเนี่ยกลับมาสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับ
ดังนั้นยังคงต้องป้องกันตนเองใส่หน้ากากอนามัยกันอยู่นะครับ
ส่วนสัปดาห์นี้ออกจากบ้านเนี่ยพกร่มไว้เลยนะ
เพราะว่าทั้งกรมอุตุนิยมวิทยาและกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางออกมาเตือนว่า
ตั้งแต่วันนี้ครับ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ไปจนถึงพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
จังหวัดทั้งอีสานตอนล่างภาคกลางภาคใต้กรุงเทพและปริมณฑล
เตรียมรับมือฝนตกหนักจะเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากครับ
เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง
จะเคลื่อนผ่านปลายแหลมยวนในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายน
และเข้าอ่าวไทย ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
และยังมีร่องมรสุมผ่านภาคใต้เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปลายแหลมยวนครับ
จะทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก
โดยเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลนะคุณผู้ชมจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่เลยครับ
ปิดท้ายครับคุณผู้ชมมีเคล็ดลับเพื่อสุขภาพดีและอายุยืนมาให้ฟังกัน
โดยมีผลวิจัยในต่างประเทศเปิดเผยว่าจำนวนการก้าวเดินในแต่ละวัน
สัมพันธ์กับสุขภาพนะครับโดยประโยชน์จะเพิ่มขึ้นเมื่อก้าวเดินมากขึ้น
หากแต่ละวันเนี่ยก้าวเท้าเดินมากกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็ง
โรคหัวใจสมองเสื่อมและการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรด้วย
ถ้าเดิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อวันครับ จะลดความเสี่ยงโรคสมองเสื่อมได้ ห้าสิบ
ลดลงเหลือ สามพันแปดร้อยเก้า ต่อวันถ้าคุณเดินได้แบบนี้นะลดความเสี่ยงได้ ยี่สิบห้า
แล้วถ้าเดินด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยสิบสอง ก้าวต่อนาทีโอ้โหวัดยากหน่อย
เป็นเวลาต่อเนื่องนาน สามสิบ นาทีเนี่ยจะลดความเสี่ยงได้สูงสุดถึง